ใกล้ที่จะเปิดฉากแล้วนะครับทั้งไทยลีกแล้วก็ไทยลีกหนึ่ง
ไทยลีกสองนะครับล่าสุดทางอายุทยายูเนเต็ดนะครับ
ทีมในไทยลีกสองจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวสโมสรนะครับ
ลุยฤดูกาลสองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสามไฮไลท์สำคัญครับ
ก็คือการเปิดตัวนักเตะคนนี้นะครับโตโนภาคินคำวิลัยศักดิ์นะครับ
ร่วมทีมในฤดูการที่จะถึงนี้นะครับฤดูการที่แล้วเนี่ย
อย่างที่แฟนบอลไทยทราบกันนะครับก็ลงเล่นฟุตบอลหลีกอาชีพไทยลีกหนึ่งไปแล้วนะครับ
กับราชบุรีเอฟซีนะครับแล้วก็ได้ลงสนามไปนัดท้าย
ด้วยกับทางขอนแก่นนะครับสำหรับอาทิยายูเนเต็ดนะครับ
ก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมสำหรับฤดูกาลใหม่นะครับ
ซือนะครับรวมทั้งเสริมทัพด้วยผู้เล่นมากประสบการณ์นะครับ
ทั้งจักรพันธ์พรสัยเสกสิทธิ์ศรีใสพิชิตเกษโลนะครับ
แล้วก็ไกรลาศปัญญาโรจน์ด้วยครับ